กับไลน์ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาก็สนุกสนานมากเลย

ชื่อแบบปีโป้จ๋อมแจ๋ม
ฉันชอบจราเข้บกจิ้งจกน้ำน่ารัก
มีบางคนบอกว่าเพื่อนมาหาที่บ้าน

ใช่อย่างนั้นเลยเพื่อนมาหาที่บ้าน มีอีกไหม
นี่มีชื่อนึงผมแบบคิดได้ยังไงนะ

ชื่อคั่วกลิ้งมีข้อความ

คุณชนะคุณมีไหมชื่อตัวเงินตัวทองคุณมีไหม
ชื่อตัวเงินตัวทองเนี่ยถ้าจะให้เรียกเป็นภาษาอังกฤษ

ตัวเงินตัวทองเป็นภาษาไทยใช่ไหมภาษาอังกฤษเหรอ?

อาตัวเงินตัวทอง
นี่ได้เหมือนกันนะ อินเดียได้ไหม ได้หมด
ยังไง อีนี่ตัวเงินอีนี่ตัวทอง
ได้ทุกภาษา ได้หมดทุกภาษาคุณเอาภาษาอะไรอีก
โอ้เอาเป็นภาษาฝรั่งเศส
อ๋อไม่ได้แล้ว เออบรองเงิน
ไม่ได้แล้ว

แต่ว่าที่ฉันชอบชื่อให้เรียกเจ้าตัวเงินตัวทอง

รวยก็แล้วกันเนาะ ดีไหม มารวยนะคะ งั้นขออนุญาตเรียกคุณผู้ชมเอ้ยเรียกตัวเงินตัวทอง ขออนุญาตคุณผู้ชมเรียกตัวเงินตัวทองว่า มา รวย ดีไหมเราจะ ได้รู้ว่าถ้าเราพูดถึงมารวย คือ แปลว่าตัวเงินตัว อ่า มารวย อาจ จะเป็นสิริมงคล นะ ดีๆค่ะ อ๋อ มารวย มารวยมารวยอืมเรียกคุณผู้ชม มา รวยอ่า ครับอืม แปล ว่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูมารวย

โอ้โหมันมุดอยู่ใต้รถ
ไม่รู้ไปทำอะไรในนั้นไม่รู้ว่าไปซ่อมรถหรือเปล่า
ไปดูกันหน่อยครับว่ามันอยู่ใต้รถคันไหน
แล้วนี่คือบ้านเลขที่อะไร

บ้านที่ซ่อมรถ แล้วเห็นแล้วเห็นรถคันนี้อยู่ในบ้าน
นี่ครับอยู่ที่หมู่บ้านบูรพาซิตี้หมู่สิบสี่ตำบลบางวัว
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

เจ้ามารวย

คือตัวเงินตัวทองมารวยอยู่ไหนมารวย
ไปมุดอยู่ใต้ท้องรถคันนี้
โอ้โหเหล่าบรรดากู้ภัยก็ต้องไปจับมันออกมา
ทั้งที่มันอาจจะมีเจตนาไปซ่อมรถก็ได้
ใช่ดิฉันว่ามันอาจจะอยากจะช่วยซ่อมรถก็ได้
มีแม่แรงไหม แต่
ทุกคนต่างก็ไปช่วยกันครับ

เอาออกมาได้แล้วมารวยออกมาได้แล้วมารวยเอ้ย

ทั้งมุดทั้งนอนลงไปดึง
คุณพี่เขาไม่ได้ซ่อมรถจริงใช่ไหม ไม่ได้ซ่อมรถ

แล้วถ้าสมมุติหงายอยู่อย่างนี้แล้วตกใส่หน้า

นี่ครับใช้เวลานานอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีครับ
เหมือนชักเขย่อกันอยู่
เดี๋ยวนี่หางมารวยนะ ใช่ ตัวใหญ่มาก
บอกเลยว่าตัวใหญ่มากโอ้โหแล้วก็ไปถามเจ้าของบ้านสิครับ
ว่าเฮ้ยตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าคุณมารวยเนี่ยมา
แต่น้องชายตะโกนมาพี่
ตัวเงินตัวทองมันกำลังจะหล่นมาจากชั้นสอง
ตัวเองก็รีบไปดูพอไปดูเท่านั้นแหละครับไม่ทันมันหล่นลงมาแล้ว มันโดดลงมา เดี๋ยวมารวยโดดร่มเหรอ เหรอ
ไม่รู้ว่าทำไมถึงโดดลงมาแต่พอโดดลงมามันยังไม่เป็นอะไร
มากนะมันรีบคลานหนีไปอยู่ใต้ท้องรถคันนี้ครับ

ไม่แน่ใจอาจจะขับรถหนีก็ได้นะครับ
ถ้ามันขับเป็นนี่ไปมุดอยู่ใต้ท้องรถแบบนี้ครับ
ชาวบ้านเขาก็โอ๊ยตกออกตกใจแต่ก็เชื่อว่า
จะได้โชคได้ลาบก็เลยมามุงดูกันล่ะครับคุณผู้ชมครับ
สรุปสุดท้ายจะจับได้หรือไม่ได้เอ๊ะยังไงเนี่ยไม่มีใครสนแล้วครับ
สนอย่างเดียวคือเลขทะเบียนรถคันนี้
ทะเบียนอะไร เอ้าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยากดูใช่ไหม

เออเอาเพราะฉะนั้นให้ดูทีเดียวแวบเดียวนะ
อย่าพลาดสตาอย่ากระพริบตาจ้องหน้าจอกันเลยครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมส่งมาพอดีชื่อตัวบนตัวล่าง

ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยดูทะเบียนรถเกี่ยวอะไรกับตัวบนตัวล่าง

ว่าเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้ที่เราเปลี่ยนชื่อว่า
เจ้าน้องมารวยถูกจับได้แล้วนะครับ

ก็โดยพี่กู้ภัยไม่ใช่โดยละม่อม
สุดท้ายมันยอมโดดลงมาแล้วก็จับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ส่วนทะเบียนรถนั้นดูรอบเดียว
พอ ไม่ให้ดูแล้ว

เห็นกันไปแล้วก็ถือว่าจบข่าวนี้
จำไม่ได้จำได้แค่สองตัวข้างหลัง

ไประลึกนึกดูดีกว่าว่าเอ๊ะเมื่อกี้ที่เห็นนั่นคืออะไร